จะตีงูจงอางหรือจะตีคุณชนะส่งมาทางไลน์ก็ได้
หรือว่าจะไปกดโหวตทางเฟซบุ๊คก็ได้
ข้อความเยอะมากเลยนะคะ

เสียงมาเลย เสียงเสียงมันเสียง

แต่ว่าที่จะพาไปไม่ใช่วัว

บอกเลยว่าเป็นเรื่องของบัฟฟาโลแบบเพียว

ดูแล้วจะไปที่จังหวัดสุโขทัย

เหล่าบรรดาควายที่มันเป็นเซเลป

โอ้โหว่ามันเป็นอย่างไรครับ
นี่ไปที่นี่เลยครับตลอดไปที่ตำบลน้ำผู้อำเภอคีรีมาศ
จังหวัดสุโขทัยไปเจอเหล่าบรรดาฝูงบอฟฟาโล
ฝูงควายนี่แหละครับเยอะจริง
นี่เขาไม่ได้มาเลี้ยงเล่นไปไปมาธรรมดาทั่วไป
แต่นี่พาควายลงไปในบ่อน้ำบ่อโครนเพื่ออะไรรู้ไหม
ทำไมคะ เพื่อให้ผิวมันดี
เพื่อเป็นการขัดผิวให้เป็นควายที่สวยงาม
เป็นควายที่พร้อมสำหรับเข้าสู่งานขวัญควาย
ไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
งานสู่ขวัญควายโอ้โหอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอย่างที่น้องใบตองบอก
พอกโคนด้วยผิวจะได้สวย เป็นงานสู่ขวัญควายนะครับ
เป็นประเพณีที่ชาวบ้านเขาเริ่มสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อขอขมาต่อควายครับที่มีคุณในการใช้แรงงาน
คือเราก็ใช้ควายในการทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำนามาอย่างช้านานแล้ว
เพราะว่าควายนั้นก็เป็นกำลังหลักของชาวนาในการปลูกข้าวและเลี้ยงผู้คนมาโดยตลอด
ควายเนี่ยจึงเปรียบเสมือนสมาชิกของครอบครัวของชาวบ้านชาวนาแห่งนี้
อีกทั้งการสู่ขวัญควายนั้นยังเป็นการเตือนสติเตือนใจให้กับผู้คน
มีความกระตันยูกระตะเวทีรำลึกถึงบุญคุณของควายอีกด้วยนะครับ
แม่ควายนั้นดีควายนั้นมีบุญคุณกับเรามากขนาดนี้
ก็ต้องจัดเพลงนี้ให้เป็นเพลงประจำของ เขาเลยเมื่อพูดถึงควายต้องร้องเพลงนี้ครับ เย็นสบาย
เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไทย เราจูงฝูงควายคืนบ้าน
พออาบน้ำควายสำราญ แล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง
เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนหงาย
เราขี่หลังควายร้องส่ง ชาบชิงทั้งกลองของมง
จะเท่งมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้องก่อนจี จะรีบหุยหุยไปไหนแล้ว เอ้าลองหุยหุยใหม่สิ เขาไล่แล้วไม่อยู่แล้ว ลองลองลอง หุยหุยหุยหุย อะคุณ เขาเฮ้ยเขาไม่ได้ชิว ตกใจทุกที
เวลาคนมาหุ้ยใส่ นึกว่าไล่เรา จะไปตลอด
เป็นคนขวัญอ่อนเดี๋ยวพาไปงานสู่ขวัญควาย
อย่าลืมไปอาบน้ำแร่แช่น้ำโคนก่อนบำรุงผิวกันก่อน

แต่ก็พูดถึงเรื่องของประโยชน์ของควายนะครับในสมัยก่อนเนี่ย
แน่นอนอย่างที่เราทราบกันดีควายเนี่ยชาวนาเขาก็ใช้ในการไถนา
แล้วก็ใช้งานต่างในการขนย้ายอะไรต่างเหล่า
นะก็ได้เหมือนกันนะคะอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทย
มาตั้งแต่สมัยอดีตนะปัจจุบันนี้นะคนก็ยังเห็นความสำคัญของควายอยู่นะครับ
ค่ะมีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะเหมือนที่เขาบอกนะ
พฤศพพกาศรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี
ความหมายคือว่าคนเราตายไปเนี่ยก็คือศูนย์สลายหายไปเลยถูกไหมคุณ
หนังมันยังเอาไปทำกลองได้เขามันยังเก็บเอาไว้ได้
อะไรก็เป็นประโยชน์ ยังมีประโยชน์อยู่สมมุติถ้าคุณชนะตายไป ไม่มีประโยชน์ เป็นยังไงคะ
ขอหนังไว้ได้ไหม ทำไมไม่เอาหนังผมไปทำอะไรตีกงตีก
ดังเปื่อยยุ่ยไปแล้ว